ครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาปั่นจักรยานในโครงการปั่นปันบุญเชียงใหม่หาดใหญ่
เพื่อนำเงินนั้นไปสมทบทุนเรื่องของการรักษาต่าง
แต่ว่าระหว่างปั่นอยู่นั้นไปเจอคนขับรถกระบะขับชนนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้อาการก็สาหัสเลยนะครับนี่ให้คุณผู้ชมดูภาพกันก่อน
อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนาทีที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
คุณผู้ชมดูนะฮะนี่วงกลมสีแดงคือนักปั่นที่ปั่นอยู่
แล้วกระบะคันนี้อยู่ดีไปแบบนี้เลยครับ อุ้ย ปาดออกไปหลุดไปเลยอะ
แล้วก็ไปชนเขาเลยคือแบบปรีเข้าไปเลยอะฮะแล้วตัวคนปั่นนี่กระเด็นลอยคว้างหลายตลบ
แล้วกระบะก็ไปหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นนาทีที่กระบะอีซูซูเสียหลักเบี่ยงเลนซ้ายสุดก่อนจะพุ่งชน
นางปิยนุษย์สอนประสิทธิ์อายุห้าสิบสามนะฮะ
นางปิยนุษย์เนี่ยเขาเป็นชาวตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขรา
เขาปั่นจักรยานเพื่อทำโครงการปั่นปันบุญ เชียงใหม่หาดใหญ่
เพื่อหาเงินทำห้องดูแลรักษาผู้ป่วยกระดูกสันหลังและอำมพลึกอมภาษณ์
ผู้ที่มีอายุแล้วก็หกล้มสะโพกแตกโครงการนี้เขาใช้เวลาคือ สองถึงยี่สิบสาม ธันวาคม
แต่ว่ามันเกิดเหตุนี้ขึ้นมาก่อนกับหนึ่งในทีมนักปั่นนี้นะครับคือรถจักรยานเขาปั่นอยู่ข้างทาง
รถกระบะชนเข้าไปข้างหน้านี่นะฮะแล้วทำให้ร่างของนักปั่นเนี่ยลอยกระแทกตกลงที่กระจกหน้ารถ
แล้วก็กระเด็นขึ้นไปตกที่ท้ายรถกระบะอีกทีบาดเจ็บสาหัสก็หลังเกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยปั๊มหัวใจ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจากการตรวจสอบก็ศีรษะกระแทกอย่างแรงปอดช้ำซี่โครงหัก
ต้องนำตัวเข้าห้องไอซียูอย่างเร่งด่วนนะฮะเหตุเกิดบนถนนเพชรเกษม
ขาเข้าจังหวัดราชบุรีตำบลบางแขมอำเภอเมืองนครปฐมนะฮะ
คนขับกระบะเขาว่ายังไงพอไปถามเขาบอกว่าเขาไม่ได้เมานะ
เขาขับขับมาแล้วเขาวูบแล้วก็ควบคุมรถไม่ได้รถก็
ฉลับออกไปด้านซ้ายตอนนี้ถูกตั้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่สองสามีขณะที่สามีของนางปิยนุษย์ก็บอกนะฮะว่าหลังจากทราบข่าวก็
เดินทางไปที่มาจากบ้านที่หาดใหญ่ทันทีตอนนี้อาการของภรรยาเนี่ย
ค่อนข้างจะวิกฤตต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
นะฮะก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับ